เพชรบูรณ์เนี่ยมีครอบครัวหนึ่งเขามีปากเสียงกันระหว่างพ่อกับลูกชาย

ฮะเรื่องแมวอะคุณผู้ชม

แต่ว่ามันเริ่มต้นยังไงก่อนอื่นต้องบอกว่าทั้งพ่อทั้งลูกตอนเกิดเหตุเนี่ย

พ่อฆ่าลูกคือพ่อเอาปืนยิงลูกครับ

ค่ำวันอังคารที่ผ่านมาครับห้ามิถุนายนเอ่อห้ากันยายนที่บ้านในตำบลท่าด้วงจังหวัดเพชรบูรณ์
ตำรวจสภหนองไผ่ครับก็ไปตรวจสอบเลยแล้วก็เจอร่างของนายเกษมอายุสี่สิบสามปี
คนนี้เป็นลูกชายนะนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านโดนยิงเข้าหลังหนึ่งนัดครับ
คนก่อเหตุก็เป็นพ่อแท้ของนายเกษมนี่แหละ
ชื่อพ่อบุญสืบอายุเจ็ดสิบปี
อยู่รอรอมอบตัวนะไม่ได้ไปไหนนะ
เขารับสารภาพว่าอ๋อพ่อเอาปืนแก๊ปยาวยิงลูกเกษมเอง

โดยเมื่อวานนี้ครับครอบครัวก็นำศพของนายเกษมตั้งสวดอภิธรรมที่บ้านนี้เลย
แล้วแม่ของผู้ตายซึ่งก็เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุด้วยนะ
แม่ของผู้ตายชื่อแม่โสพินเล่าให้ฟังว่า
ต้นเหตุมาจากเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชม
เช้าวันเกิดเหตุลูกเกษมของแม่เนี่ยดื่มเหล้าจนเมา
แล้วอุ้มแมวมา แมวของพ่อ ชื่อเจ้าแพนด้า ค่ะ อ่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปนี่จำลองให้ดูคุณผู้ชมฮะ

ไอ้แพนด้าไอ้แมวนะกระโดดปุ๊บหนีหายไปเลย

หายไปไหนไม่รู้จนกระทั่งช่วงค่ำวันเดียวกันนั้นครับ
เกือบเกือบทุ่ม พ่อบุญสืบเมามาเหมือนกัน
แมวอยู่ไหนวะ อ่าถามหาแพนด้า
แมวอยู่ไหนเออถามหาเจ้าแพนด้าแล้วก็ถามไปกับลูกนี่แหละ
ลูกชายก็คือนายเกษม แล้วสั่งให้ลูกเกษมเนี่ย อืม
เปิดเบาะเลยเบาะมอเตอร์ไซค์อะเพราะเข้าใจว่าแมวอาจจะอยู่ใต้เบาะ
เกษมซึ่งเป็นลูกเนี่ยก็บอกแล้วว่าพ่อแมวจะมาอยู่ใต้บ่อรถได้ไงทั้งวัน

พ่อบุญสืบโมโหไงมาขึ้นเสียงกับพ่อตอบสวนไปเดี๋ยวกูจะฆ่ามึง

ฝั่งลูกชายท้าทายกลับพ่อจะยิงก็ยิงเลยทำให้พ่อบุญสืบไปหยิบปืนในบ้านมา
ยิงลูกชายครับ โอ้โหแล้วคนเล่าอะคุณผู้ชมฮะ โอ้
คนเล่าก็คือคุณโสพินเนี่ยนะ ยอมรับ ว่าโอ้ยพ่อลูกคู่ นี้ทะเลาะกันบ่อย ชอบเล่นปืน พอเขาเมา เนี่ยเขาจะ เล่นปืน
แล้วสามีเธอก็คือพ่อบุญสืบชอบเล่น ปืนด้วย แถมชอบดื่มเหล้าอีก เขา จะขู่เราไง ขู่ก
โมโห ร้ายอีกโอ้ โหผสม กันหลาย อย่าง พอเมาก็มักจะขู่ฆ่า กันเป็น ประจำ เขาก็นึกว่าเขาจะ ไม่กล้ายิงลูกเขานะเขายัง กล้า เขา ก็ยิงจริ
ไม่นึกว่า ครั้งนี้ จะเกิดขึ้นจริงครับ ไม่กล้าไปไง ปิดบ้านปิดช่องกันหมดเนี่ยก็ปิดอยู่เนี่ยกลัวเขามายิงเอา เขาดุมันมันก็บอกเดี๋ยวกูจะฆ่าก็ยิงเอาฆ่าก็ฆ่าสิยิงก็ยิงสิเช่นไม่ใช่
กลัวตายมันยิงเลยมันยิงเลยมันก็บอกเงี้ย เขาบ่อยอีคำเนี่ยเขาพูดเขาพูดบ่อยนะ
แม่ก็เห็นถือปืนออกมาโผล่ประตูอะแม่ก็ออกวิ่งมาเลย เนี่ยวิ่งข้ามถนนมาเนี่ยวิ่งข้าม
ถนนมาเสียงปืนปั้งแม่ก็แงะไปดูที่หายท้องไปเลยถ้าแม่อยู่แม่ก็โดน
แม่ก็เลยหนีแม่วิ่งหนีไง สงสารแม่โสพินมากที่สุดเลยล่ะ
คิดดูสิลูกตายผัวต้องติดคุก ใช่ดูสิยังปาดน้ำตาอยู่เลย
ตอนให้สัมภาษณ์กับทีม ข่าวเรา แล้วต้น เหตุอะถูก เขาก็นึกว่าเขาจะไม่กล้า
เจ้าแพนด้าอยู่ไหน เออเจอไหมเจอไหม
เช้าวันรุ่งขึ้นนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง อ้าวนี่เหรอ
เนี่ยตะกุยตะกุยหน้าตัวเองเลียขาตัวเองอยู่เนี่ย
ไปเจอแล้วก็อุ้มมาคืนให้ถึงบ้านเลย
แต่ตอนกลับมาถึงบ้านก็เหลือแค่แม่โสพินคนเดียวแล้ว
ญาติญาติเชื่อว่าเชื่อว่าต้นเหตุที่พ่อบุญสืบยิงลูกเกษมเนี่ย
ก็มาจากเจ้าแพนด้านี่แหละคือ พ่อเนี่ยรักมาก ค่ะ อ๋อ
แล้วพ่อเข้าใจผิดคิดว่าเกษมคนเป็นลูกชายเนี่ย
เอาไอ้แพนด้าไปปล่อยไง
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับพ่อบุญสืบครับฐานฆ่าผู้อื่น
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุ
ในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมนุมชนนะครับ
เอาไหมล่ะคุณผู้ชมผมว่าข่าวนี้
ทะเลาะกันให้ตายนะแมวหายนะ

ไอ้ตัวเสริมแรงนี่คือเมาแหละนะครับ